พูดถึงเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรหลายอย่างก็ชักจะหิว

เพราะฉะนั้นตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไป
ดูการทำขาหมูที่ไม่ธรรมดา

บอกว่าเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของชาวยูนาน
เขาเลยเขาทำกันยังไงติดตามเลยในช่วงตลอดกิน
ว้าวว้าวว้าว
กว่าจะเป็นขาหมูยูนาน

ตอนแรกที่คุณบอกว่าขาหมูยูนาน
ฉันคิดว่ามันจะขาใหญ่เพราะว่ามันยืนนาน
ไม่ใช่ยืนนานเป็นเส้นเลือดขอด

แต่ทำนานมากอยู่นานอยู่นาน

แล้วก็ใส่พวกเครื่องเทศต่าง

ผมบอกเลยนะกว่าจะเป็นแบบว่าเอามาเสิร์ฟบนโต๊ะได้อะ

ตามด้วยผงชูรสแล้วก็ผงกระวานดำ

แล้วก็จากนั้นนำขาหมูไปชุบน้ำซอส
เอาขาหมูไปชุบให้มันมีสีแบบนี้นะ

ตะไคร้ลงไปด้วยตามด้วยรากผักชี
จากนั้นเทน้ำลงไปแล้วตุ๋นขาหมูประมาณสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมง
คุณดูนี่เขาใส่สมุนไพรเยอะมาก หอมแดง
หอมแดงต้องมีกระทงกระเทียมขิงอะไรต่างก็ต้องใส่ลงไปด้วย

จากนั้นใส่กระวานดำลงไปอีก
ยกั๊กต้องมาก๋วยกั๊กนี่ต้องไปทอดก่อนด้วยนะ
โป๊ยกั๊กให้คั่วไปคั่ว
ทำให้มันร้อนให้มันมีกลิ่นที่หอมมากขึ้น
แล้วตามด้วยอะไรเกลือป่นปิดฝาหม้อ
แล้วก็รอเลยไอ้ช่วงรอน่ะอย่าลืมนะ
ใส่ผงทีเด็ดลงไป ผงฮาวาเจียว
ผงฮาวาอะไรนะ ฮาวาเจียว
เป็นชื่อของเขาเป็นชื่อผงของอาหารของทางจีนยูนานเขา
แล้วเท่านี้ยังไม่พอเมื่อได้ขาหมูมาแล้ว
ต้องตักเสิร์ฟแบบต้นตำรับเขาด้วย

มันดูแล้วมันนี่ผมก็ว่าเจอได้เลยนะ ตื่นเต้นอะไร ผมเคย

เห็นผมเคยเห็น แต่มันจะทำให้รสชาติอาหารและกลิ่น เออตื่นเต้น

ว่าเวลาเอาหมูขาหมูทำขาหมูแล้วเอาขาหมูไปทอดก่อนเนี่ย
มันจะทำให้หนังของมันสวยแล้วหนังมันจะไม่เละยุ่ย
มันจะเป็น กว่าจะเป็นขาหมูแบบได้อย่างน้อยต้องผ่านสามขั้นตอนเลยนะ

อืมเนี่ยค่ะขั้นตอนก็เลยต้องทำแบบยืนนาน
เอาไปอยู่นาน ยืนทำนานยืนทำนานค่ะ
โหแข่งขาแข็งหมดแล้ว

อร่อย อร่อยไปติดตามเพิ่มเติมได้นะถ้าอยากจะทำตามเขา